เขาเรียกว่าอะไรอยู่ใน business อะไรแบบนี้ถูกไหมคะก็

แล้วก็ไม่มีที่วันใดวันหนึ่งจะถูกมองไปเป็นแบบนั้นแน่นอนอะไรอย่างนี้
จริงมีติดต่อมาตลอดแต่ว่าเราชัดเจนเลยนะคะว่าไม่รับ

ด้วยความจัญญบันตัวเราเองด้วย

คือบางทีเราก็อยากให้ความจริงกับผู้บริโภคมากที่สุด

หนึ่งคือปังมีผลิตภัณฑ์ของปังเองอยู่แล้ว

เหมือนมีคนมาให้เสนอเงินเยอะอะไรอย่างนี้

ไม่ค่ะจริงก็มีมีเยอะเลยเสนอ

แต่เหมือนปังว่ามันเป็นเรื่องของจิตใจด้วย

อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเราไม่เสียดายเหรอ
จำนวนเงินมันก็ไม่น้อยนะ ไม่เป็นไร
ใช่จริงทุกคนก็มีคนพูดเยอะเหมือนกัน
ว่าแบบมันก็เป็นจ๊อปที่ง่ายดี

ทำอะไรเรานึกถึงจิตใจคนรอบข้างเยอะๆดีกว่า
ว่าต้องทำปังมีมีแนวทางในการแบบตรวจสอบยังไง

ถ้าต้องรับจริงบางว่าเราอาจจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์นั้นจริงหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ
คือเราดูรายละเอียดของ ยา

ก็เลยพอแบบเราไม่อยากจะมานั่ง
ไม่มีเวลาจะมานั่งแบบโอ้โหทดลองทุกตัวเนาะ
แล้วก็บางตัวเราอาจจะแพ้หรืออะไรหรือเปล่า

ก็เลยรู้สึกว่าก็ชัดเจนไปเลยดีกว่าว่าไม่รับรีวิว

แล้วแบบไม่ต้องจ้างก็ได้ฉันทำให้เองอะไรอย่างเงี้ย

ไรอะไรอย่างเงี้ยนางก็ไม่ได้ซีเรียส

ข่าวช่วงนี้ก็เยอะแล้วตอนนี้เราก็ทำผลิตภัณฑ์ของ
ใช่อันนี้ก็มีแอบคิดไว้แล้วว่าแบบเออ

แล้วปังก็เราก็รักในผลิตภัณฑ์ตัวนี้จริง
เราไม่ได้มาเพื่อโฆษณาแต่ว่าเราทำแล้วเราก็ทดลองเอง

ชัดเจนทุกอย่างคือทำมาเป็นปีค่ะกว่าจะได้ออก
แต่ปังก็เข้าใจว่าตอนนี้มันก็มีข่าว
มีอะไรมีผลิตภัณฑ์เยอะมีหลายอย่าง
ที่ว่าเดี๋ยวเป็นแนวตัวแทนเป็นแนวแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า
เราพยายามแบบชัดเจนในทุกเรื่องก็พยายามจะชี้แจง

ตัวไหมครับแบบว่าเกิดเปิดช่วงนี้อาจจะแบบ
ไม่เป็นไรค่ะจริงก็ไม่ได้มีการเปิดตัว
แต่ว่าคนก็รู้ส่วนใหญ่เราก็ลงโฆษณาของเราเอง
ไม่ได้ไปจ้างอะไรให้มันดูใหญ่โต
แต่เราใช้ความจริงใจดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย

เราเลยอยากจะได้คนมารีวิวบ้างไหม จริง
จริงก็เลยอยากจะให้เป็นคนที่เคยคุยกันนะคะ
อยากจะให้เป็นคนที่ใช้จริงมาช่วยเรารีวิวมากกว่า
อาจจะไม่ได้อยากแบบไปจ้างให้เขารีวิวโดยที่เขาไม่ได้ใช้จริงอะไรอย่างเงี้ยพยายาม
ก็พยายามทำอะไรให้มันเข้าใจว่าใช่กระแสมันเป็นอย่างนี้
เราก็พยายามจะชี้แจงให้มันดีที่สุด
แต่ก็ชัดเจนกับเพื่อนๆอยู่แล้วแบบเพื่อนๆบอกว่าฝากหน่อยได้ไหม
ก็จะบอกว่าเออเราขอเป็นแบบเราไม่เขียนให้ได้ไหม
อาจจะเป็นเออเอารูปของคุณมาแล้วเดี๋ยวเราลงให้

ไม่ก็นี่ไงก็ช่วยหมายถึงว่าเอารูปพี่เพื่อนเป็นพรีเซนเตอร์
เดี๋ยวเราบอกว่าเออผลิตภัณฑ์เพื่อนนะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เออแต่ไม่ ผ่านทางเรา เหมือนเราค่อน ข้างยึดมั่นอันนี้แบบจริงจังเนาะกับ อะไรที่มัน ตรวจสอบจริงจังมากเลย ค่ะหมายถึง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
ตัวช่วยแต่ว่าช่วงไหนที่หุ่นดีแล้วคุณไม่ต้องทานก็ได้เราก็ชัดเจน
โอ้ดีใจสิคะ ก็ดีใจค่ะ
ก็ไปไหนมาไหนก็ได้ยินมาก็ดีใจค่ะ
ก็จะมีแฟนๆเป็นผู้ชายเยอะขึ้น
เมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยมีผู้ชายจะมีผู้หญิงเยอะ

ชอบจังเลยเป็นพี่เป็นผู้ชาย
อะไรอย่างเงี้ย เสน่ห์ในการดึงดูดประเภทตรงข้ามของเราอยู่ตรง

ครไง ผู้ชายของเราว่าไงล่ะพอเราได้เป็น เออ ผู้หญิงเอออย่าง

เขาไม่เห็นพูดอะไรเลย มีห่วงไหม

ก็มีบางทีแบบลงรูปสวยเซ็กซี่เกินไป
ก็จะมีแบบโหแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร

อะไรอย่างเงี้ย จริงๆเขาจะห้ามจริงๆเขาจะห้ามไหม

อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆถ้าเกิดเขาสั่งห้ามได้ไหมหรือ

เอ้ยเพราะจริงๆเราบางทีเราลงรูปเราก็ไม่รู้หรอก

ก็ดีใจด้วย
ไม่ดีใจเขาดีใจแทนเขาด้วย

เราไม่ได้มีการแบบว่าคำพูดเราแบบ
ไม่มี ไม่มี จริงๆ ดีใจไม่มีนัยยะใช่ไหม

ทำให้งานทั้งคู่ต่างแบบยิ่งเยอะขึ้นทั้งคู่เลยไหม

แล้วก็มีรายการซึ่งมันก็ดีใจสำหรับเขานะครับ
เพราะมันก็เป็นอะไรที่เขารักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วได้วันหนึ่ง
ได้ทำงานที่ตัวเองรักจริง ๆ ก็ดีใจ ก็มีโอกาสได้คุยกันทุกวันนั่นแหละค่ะ แต่ก็ได้คุย กันทุกวันใช่ไหมคะเพราะว่างาน ดังดังคู่เลยเวลาส่วนตัวเป็นยังไงคะมันหายก็ไม่ค่อยได้เจอ แต่ก็ ฟังว่ามันก็มีความสุขดี

กลายเป็นว่าเราก็แฮปปี้ในงานด้วย
แล้วก็เวลาคุยกันก็เข้าใจกันมากขึ้น

เข้าใจกลายเป็นคุยเรื่องชีวิตเรื่องงานกันมากขึ้นกว่าแต่ก่อน
มันก็ดีขึ้นใน part อย่างที่บอกค่ะ
เหมือนโตขึ้นเข้าใจมากขึ้นเขาเข้าใจงาน part งานของเรามากขึ้นด้วย
แล้วเราเองก็เหมือนโตขึ้นก็เข้าใจอะไรเรื่องของเขามากขึ้น

อย่างพอเขาฮอตขึ้นคนก็จับตาอ๋อทูพีคนนี้ที่เป็นหนุ่มของแม่ ค่ะเออแบบ

บอกว่าอิจฉาแม่หญิงจันว่าจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ ค่ะ ค่ะก็ดี ดีใจจริงๆดีใจที่เห็นอะไรอย่างงี้ กลายเป็นคน อิจฉาอิจฉาเราไป แล้ว
ไม่ได้หึงไม่ได้ห่วงอะไรเลยค่ะ
ขับมา อินเสิร์ต
ว่าอยากเห็นกับกล้อง เพราะว่าเธอมีงานพรุ่งนี้ เธอจะไปหาเธอพรุ่งนี้หาเธอ ขออีกหนึ่งประเด็น ขอเป็นอีกหนึ่งประเด็นเป็นสมมติเหมือนกันค่ะ สำหรับรักที่มีอนาคตรักที่ไม่มีอนาคต งานนี้แหละ ตั้งใจทำงานขายของดี